คุณผู้ชมค่ะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
เราก็ต้องคุยกันเรื่องของลดอุบัติเหตุนี่แหละค่ะ
คือพอถึงช่วงเทศกาลสงกรานก็ดีปีใหม่ก็ดี
มาแล้วเข้มข้นจริงจังขึงขังเลย

หลายเสียงเขาก็บอกว่ามันไม่ควรทำเฉพาะช่วงเทศกาลหรือเปล่า
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกวันมันควรต้องทำทุกวัน
แข็งคันคึงขังแบบนี้ทุกวันเลยไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เราตีโจทย์ผิดกันมาตลอด

ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต

ทำไมถึงเรียกว่าตีโจทย์ผิดครับ
ในช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ย

ลงข่าวทุกวันว่าในเจ็ดวันอันตรายเนี่ย

วันที่สามคนตายเท่าไหร่
คนที่อ่านข่าวก็บอกโอ้โห

ทำไมตายเยอะจังในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกราน
แล้วก็พยายามจะมาลนรงค์
ในช่วงปีใหม่สงกรานนั่นแหละ
ว่าเมาแล้วอย่าขับ

อย่าขับรถเร็วเกินกำหนด

เพราะในช่วงนั้นมีคนตายเยอะทุกปี
แล้วก็พยายามหามาตรการกัน
ทำไมถึงเรียกว่าตีโจทย์ผิดล่ะครับ
ก็เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย
ถึงไม่ใช่เทศกาลสงกรานเนี่ย

คนก็ตายอยู่บนท้องถนน
ทุกวันมากพอกับสงกรานนั่นแหละครับ

ผมเนี่ยมีไลน์ของคุณหมอแท้จริงสิริพานิช

หมอก็จะไลน์มาให้ดูแล้ว
ว่าการประเมินอุบัติเหตุ

คนเจ็บเท่าไหร่คนตายเท่าไหร่
บางวันเนี่ยเจ็ดสิบกว่าศพนะครับ

วันที่น้อยหน่อยก็ยี่สิบกว่า
อย่างเมื่อวานเนี่ยหรือวันนี้เมื่อวานเนี่ยวันแรก

อยู่นอกเจ็ดวันอันตรายด้วยซ้ำไป
ย้อนกลับไปดูวันอื่น

แล้วทำไมมารณรงค์กันเอาเฉพาะช่วงสงกรานล่ะครับ
นี่แหละที่คุณหมอแท้จริงบอกว่าเราตีโจทย์ผิด
เอาลองอย่างนี้สิลองคำนวณดูนะ
ไม่ใช่เทศกาลสงกรานวันธรรมดาทั่วไป
ถ้าเอาคนตายถั่วเฉลี่ยวันละสี่สิบศพก็แล้วกัน
เพราะบางวันหกสิบกว่าห้าสิบกว่าบางวันสามสิบกว่า
เอาตัวเลขกลางสี่สิบ ต่อวันนะ
แล้วเอาเจ็ดวันคูณกันไปสิครับ ก็
แปลว่าในวันปกติเนี่ยช่วงเจ็ดวันที่ว่าเจ็ดวันไม่อันตราย
ก็ตายสองร้อยแปดสิบ เป็นปกติอยู่แล้ว
พอมาถึงเจ็ดวันอันตรายสมมุติตายสามร้อย
เอาเจ็ดวันคูณเอาสี่สิบ

คนที่ตายในช่วงเทศกาลเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบคน
วันเจ็ดวันก็วันละสิบคนเท่านั้น
ที่ตายในช่วงสงกรานเพิ่มขึ้นวันจากวันปกติ
วันละสิบคนเท่านั้นแล้วทำไมมาลนรงค์กัน
เฉพาะช่วงสงกรานต์ล่ะครับ
ก็เพราะว่าคนเห็นตัวเลข
ว่าโอ้โหวันที่หนึ่งตายเท่านั้นวันที่สองตายเท่านั้น
รวมกันเจ็ดวันสามร้อยกว่า
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเจ็ดวันธรรมดาที่ไม่ใช่เทศกาลสงกราน

ปีหนึ่งก็สองหมื่นกว่าศพทุกปีอะครับ
คุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์คุยกับผม
ท่านบอกว่านี่เราตีโจทย์ผิด
เราไปลนรงค์เอาเฉพาะช่วง เทศกาลสงกรานเจ็ดวันอันตราย
แล้วก็พยายามทำกันทุกอย่าง
แล้วก็ยังไม่ต่างกับวันธรรมดาเท่าไหร่
ฉะนั้นโจทย์ใหม่ของคุณหมอแท้จริง
ท่านบอกท่านจะเสนอรัฐบาล
ให้รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติ
ทำสงครามกับการเกิดอุบัติเหตุ

ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ช่วงสงกรานทำกันทั้งปี

ทำยังไงให้คนเห็นความสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุ

ตื่นเช้าขึ้นมาทำยังไงให้คนดูโทรทัศน์
ดูหนังสือพิมพ์แล้วเห็นตัวเลข

แล้วก็ควรจะมีป้ายใหญ่

แสดงตัวเลขอุบัติเหตุ

เราขับรถไปก็เจอป้ายนี้
โทรทัศน์ก็เห็นมีตัวมุม
เขาเขียนเมื่อวานนี้

ขับรถไปเจอป้ายใหญ่

ในช่วงเทศกาลสงกรานหรือปีใหม่
ถ้าคนตระหนักอย่างนี้แล้ว
คนก็สนับสนุนครับว่าเอาสิ

แต่พอเฉพาะช่วงเทศกาลเจ็ดวันอันตรายล่ะ
วันธรรมดาเอาจริงเอาจังได้ไหม

ลนรงค์ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ

อย่างง่วงอย่าขับอย่าประมาท
ถ้าตัวเลขวันธรรมดาลดลง
สงกรานไม่มีความหมายหรอกครับ
เพราะตัวเลขวันธรรมดากับวันสงกราน

วันมากกว่าด้วยซ้ำไป
ความหมายของคุณหมอแท้จริงก็คือว่า
ถ้ารัฐบาลจะทำเรื่องนี้
รัฐบาลไม่ต้องทำเหมือนทุกปีที่ผ่านมาแล้ว
ลนรงค์เฉพาะช่วงเจ็ดวันอันตราย
แต่ให้ทำทั้งปีประกาศสงคราม

ตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละวัน
คนจะต้องตายลดลง

ประสบอุบัติเหตุลดลง

เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำกันทั้งปี

ก็คือแค่การบังคับใช้กฎหมายให้เด็ดขาด
เมาแล้วขัดปรับให้จริงจับให้จริงติดคุกจริง
อุบัติเหตุเกิดจากเรื่องอะไรแก้ตรงนั้น

ต้องไปแก้ที่รถทัวร์สองชั้น
จะให้เลิกวิ่งหรือจะให้มีมาตรการยังไงก็ไปแก้ตรงนั้น

ไปดูซิว่าจะทำยังไง

ใช้กฎหมายให้เด็ดขาดทั้งปี
แล้วดูสิตัวเลขจะลดไหม

สักจังหวัดหนึ่งเป็นจังหวัดนำร่อง
ต่อสู้กับอุบัติเหตุ

เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็เอาโทษอย่างเต็มที่ ขังคุกได้ขัง ใคร
ขับรถฝ่าไฟแดงจังหวัดอื่นยังแค่ปรับเล็กน้อย

ทำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิต
จังหวัดอื่นอาจจะหย่อนหย่อนยานยาน

รถที่ไปเบรกแตกเบรกเสีย

คนขับต้องมีความผิดเต็มที่

ว่าจังหวัดเชียงใหม่เคยมีประสบอุบัติ

เมื่อทำอย่างนี้แล้วลดลงไหม

พอทำอย่างนี้แล้วลดเหลือกี่ลาย

ทำอย่างนี้แล้วลดเหลือกี่ลาย
ถ้ามันชี้วัดได้ว่า
ทำอย่างนี้แล้วลดลง

รัฐบาลจะเอาจังหวัดอื่นไหมล่ะ

คอยดูตามจุดตามสี่แยก

ใครฝ่าฝืนจับ
ไฟฝ่าฝืนจับจับแล้วปรับปรับ
แล้วติดคุกติดคุกแล้วปรับให้จริง

เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้

ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราขับรถไปดี

เราอยู่ทางเลนนี้มีเกาะกลางขวางถนน
มันข้ามเกาะกลางมาชนรถเรา
แล้วเราเสียชีวิต

แล้วเราจะรอว่าวันหนึ่ง
ภัยเหล่านี้ไม่มาถึงคนที่เรารู้จัก

มันมีโอกาสเข้าสักวันหนึ่งแง่

ฉะนั้นผมบอกคุณหมอแท้จริงบอกว่า

จะขอเลยว่าเรามีโทรทัศน์หลายช่อง
ผมเป็นนายกสมาคมทีวีดิจิตอล

จอหัวมุมทุกช่องเลยว่า

บาดเจ็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
เสียชีวิตห้าสิบคน
ขึ้นอย่างนี้ทุกวันเหมือน
กับขึ้นตัวเลขพยากรอากาศนั่นแหละ อย่างนี้คนจะสนใจ แล้วจะเห็นว่า
ทำยังไงถึงจะลดลงอ้าวยินดีให้ความร่วมมือ
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาแชร์กันอย่างที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้ว่า
ทำไมจะต้องรณรงค์เฉพาะเจ็ดวันอันตรายในเมื่อวันอื่นก็ตายเหมือนเหมือนกับเจ็ดวันอันตราย
ต้องเลยครับ จริงๆฟังที่คุณสุภาพบอกว่ามันควรจะมีเป็นรายงานเหมือนพยากรณ์อากาศ
แบบนั้นคนน่าจะตระหนักกันมากขึ้นจริงว่าตายกันทุกวันทุกวัน
บังคับเลยถึงไม่อ่านก็อย่างน้อยตัวเลขบนจอขึ้นเอาตัวเลขจากศูนย์ข้อมูล
ให้เห็นเลยขึ้นบนจอทุกช่องเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่
บาดเจ็บเท่าไหร่ตายเท่าไหร่ถ้าคุณมิ้นคุณกอล์ฟเห็นเนี่ย
คุณไม่ตกใจเหรอตายทุกวัน คือคนเห็นอาจจะรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากขึ้น
รู้สึกเหมือนหูบ้านเรามีคนตายทุกวันทุกวันทุกวันแบบนั้น
อาจจะรู้สึกตระหนักอะไรได้มากขึ้น

หวังว่าสงกรานปีนี้ตัวเลขมันจะลดลงไปกว่าปีที่ผ่านมานะ